คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องสลดค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่บ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นบริษัทอยู่แถวแถวทุ่งครุในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เป็นเหตุการณ์ฆ่ายกครัวห้าศพนะคะที่บ้านหลังนี้คือห้าศพเลยค่ะ
ปู่ย่าพ่อแม่ลูกลูกเนี่ยอายุแค่เจ็ดขวบนะคะ
ว่าคนที่ก่อเหตุก็คือพ่อ
คาดว่าปมเหตุเป็นปัญหาเรื่องของธุรกิจนะคะ
ที่บ้านหลังนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนี่นะคะ
เป็นลักษณะของทาวน์ฮาวส์อยู่ในหมู่บ้าน

กรุงเทพเขาเปิดเป็นบริษัทค่ะกิจการค้าน้ำยาเคมีและผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์
คล้ายพยักษ์อายุหกสิบห้าปี ส่วนชั้นบนค่ะ
มีห้องนอนอยู่สองห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องพระอยู่หนึ่งห้อง
ห้องนอนแรกพบศพจ่าสิบเอกประวิทย์คล้ายพยักษ์อายุเจ็ดสิบสองปี
เป็นอดีตข้าราชการทหารบก ก็คือสามีของนางอรสาค่ะ
ไปค่ะห้องนอนห้องที่สองพบศพพ่อแม่ลูกสามศพนะคะ
นางสาววิพางพุ่มภัยจิตอายุสามสิบเก้าปี ศพของนางสาววิพางเนี่ยอยู่บนเตียงนอน
บนพื้นหน้าเตียงพบศพเด็กชายพคินคล้ายพยักษ์หรือน้องคินจังอายุแค่เจ็ดขวบค่ะ
ครับ และจ่าสิบเอกอนุวัฒน์คล้ายพยักษ์หรือ เอ็กซ์ อายุสามสิบเก้าปี
คาดว่าจ่าสิบเอกอนุวัฒน์นี่แหละเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
เสียชีวิตในสภาพคือนั่งพิงเตียงนอนอยู่ข้างศพภรรยาและลูก
นางอรสาถูกยิงด้วยกระสุนปืนจุดสามแปด เข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
ตามตัวสามนัด ที่เอวอีกสองนัด รวมหกนัดเลยค่ะ
จ่าสิบเอกประวิทย์ถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านหน้านะคะ
หนึ่งนัดจุดที่พบศพจ่าสิบเอกประวิทย์คือเลือดนองเต็มพื้น
นางสาววิพางถูกยิงที่ขมับขวาทะลุซ้ายหนึ่งนัด
หงายจมกองเลือดอยู่บนเตียงนอนค่ะเด็กชายพาคินถูกยิงที่
ใช้อาวุธปืนยิงเข้าขมับขวาตัวเองทะลุออกด้านซ้ายหนึ่งนัดนะคะ
เจอปืนลูกโม่จุดสามแปด พร้อมปลอกกระสุนที่ถูกยิงไปแล้ว
สี่นัดตกอยู่ที่มือข้างขวา
มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกตามทางเดินนะคะ
ในห้องโถงด้านล่างแล้วก็ไล่ไปตามบันไดทางขึ้นชั้นสอง
รวมแล้วหกปลอกนะคะก็รวบรวมทั้งหมดนี้
เพื่อเป็นหลักฐานที่เราจะต้องบอกอย่างละเอียดว่า
สภาพศพอยู่ในลักษณะไหนถูกยิงเข้าที่บริเวณไหน
ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในการประกอบสำนวนคดี
ว่ารักษณะการก่อเหตุเนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะคะ
วิถีกระสุนและตามสภาพศพ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
เคลื่อนย้ายทั้งห้าศพส่งชนะสูตรนะคะ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชค่ะ ครับ
แน่นอนครับว่าคำถามมันตามมานะฮะก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้นะครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิตกันแบบโอ้โหห้าศพขนาดนี้นะ
หรือว่ามูลเหตุมันจะคืออะไรนะครับ
ส่วนช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าจะถาม
หรือว่าถ้าจะไปพูดคุยกับคนที่เขาได้เห็นหรือว่าได้ยินนะครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับ
เพื่อนบ้านอยู่ยังเยื้องกับหลังที่เกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ นางรักจิตทุมรินนะครับเป็นเพื่อนบ้านนะครับ

เธอบอกว่าวันนี้ครับช่วงเช้านะครับก่อนหกโมงเช้าตอนนั้นก็อยู่ในบ้าน
เจ็บอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ จากนั้นเจ็ดโมงเช้าทีนี้เธอบอกว่าเธอเริ่มรู้สึกผิดสังเกตแล้ว
เพราะว่าจ่าสิบเอกประวิทย์แล้วก็นางอรสาซึ่งเป็นปู่กับย่าของบ้านเนี่ย
ความจริงแล้วเนี่ยจะต้องไปส่งหลานชายไปเรียนหนังสือแล้ว
แต่ทำไมเอ๊ะเจ็ดโมงแล้วยังไม่ออกไปส่งหลานไปโรงเรียน
ก็เลยเดินไปดูที่หน้าบ้าน ก็เห็นว่าผู้ที่เป็นย่าของบ้านเนี่ยนะฮะ
นางอรสาเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่ประตูบ้าน
ก็เลยรีบเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันดูนะครับแล้วก็แจ้งตำรวจนะฮะ
คือนางรักจิตที่เป็นเพื่อนบ้านกับครอบครัวของผู้ตายเนี่ยนะครับ
ให้ข้อมูลว่าครอบครัวนี้เขาอยู่กันห้าคน
นี่นะครับทุกผู้ชมครับห้าคนนะฮะของครอบครัวนี้นะครับ
จ่าสิบเอกประวิทย์นี่คือปู่แล้วก็พ่อนะฮะของบ้านนะครับ
เป็นลูกชายของจ่าสิบเอกประวิทย์กับนางอรสา
แล้วก็มีนางสาวิพางนะฮะนี่คือลูกสะพ้ายนะครับ
ภรรยาของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์นะครับ
ส่วนน้องคินจัง นี่คือลูกชายและหลานชายของบ้าน

นางร้อยจิตบอกว่าสนิทสนมคุ้นเคยในฐานะเพื่อนบ้านกับบ้านหลังนี้มาสี่ห้าปีแล้วนะครับ
คือทางครอบครัวนี้เขาก็ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ใครฟังนะ
แต่ถ้าถามว่าจะรู้ข้อมูลอะไรบ้างเนี่ยก็คือบ้านหลังนี้เนี่ย
เท่าที่ทราบคือเขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ
แล้วก็รู้ว่าล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งเดินทางไปวัดเจดีไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราชมากัน นะฮะ ค่ะ
โดยนายอนุวัฒน์นะครับหรือว่าจ่าสิบเอกอนุวัฒน์
ลูกชายของ จ่าสิบเอกประวิทย์เนี่ย ยังส่งรูปมาให้ดูเลยนะครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยได้ขอโชคขอลาบ ขอเลขสามสี่นะ
ซึ่งมันบังเอิญตรงกับเลขที่บ้านของเขาพอดี
ก็เลยตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่มาด้วยห้าใบ
แล้วก็ยังพูดเล่นกันอยู่เลยว่าถ้าถูกรางวัลนะห้าใบสามสิบล้านเนี่ย
เดี๋ยวปิดบ้านหนีเลย นะฮะแต่ก็ไม่ได้บอกว่า ถ้าได้สามสิบล้านรางวัลที่หนึ่งอะไรจริงเนี่ย
จะเอาไปใช้หนี้ใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะนี่เป็นภาพที่เวลาเขาไปทำบงทำบุญ
ไปสถานที่ต่างนะครับทุกผู้ชมครับที่เขาก็จะส่งภาพมาให้ทางเพื่อนบ้านได้ดูด้วยนะครับ
นางรักจิตเล่าให้ฟังนะฮะ ส่วนสาเหตุของการเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
จะเป็นลักษณะของคนในบ้านด้วยกันเองหรือว่ามีใครมาลงมือทำร้ายหรือไม่อย่างไร

ยังเอาแล้วหลานไปเล่นกันอยู่ เล่นกันจนค่ำ
เพราะว่าพ่อเขาเนี่ยก็เนี่ยเอาหลานไปเล่นประจำค่ะแล้วเด็กแถวนี้ เขาก็ดีค่ะ
ป้ายังตกใจเลย ไม่คิดว่าเขาจะทำ
มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงที่เราได้คุยด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อนายชัชวีตั้งมั่นนะครับบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ
นี่ครับ คือเขาบอกว่าปกติแล้วครอบครัวนี้เนี่ย
เขาอยู่กันอย่างเงียบไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะ
แต่ช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเห็นคนในบ้านนี้ช่วยกันแพ็คของเป็นประจำ
ลักษณะคล้ายคล้ายกับจะทำธุรกิจขายของออนไลน์ ค่ะ
แต่ว่าช่วงสองสามวันมานี้ก็เห็นคนในบ้านเริ่มมีพฤติกรรมแปลก
โดยเฉพาะ พ่อของน้อง อายุเจ็ดขวบเนี่ยนะ
จะมีลักษณะเหมือนกับเดินกระวนกระวายอยู่ในบ้าน
เมื่อคืนก่อนก็เห็นเดินกระวนกระวายอยู่ในบ้านนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุสลดขึ้นในเช้าวันนี้

ก็คือกลางวันเหมือนออกไปส่งของเห็นมีแพ็คของอะไรกันอย่างนี้ครับ

ช่วงประมาณสองทุ่มมั้งครับ
เมื่อวันก่อนนะไม่ใช่เมื่อคืน
แต่ที่คุยกับพี่บ้านที่คุยกัน
เขาบอกว่าเหมือนเขาเหมือนเครียดท่าทางเหมือนเครียดผมก็บอกเขาเหมือนเครียดเพราะว่าท่าทางเขาเหมือนมันไม่ไม่เหมือน
แต่ทุกที่เขาจะเป็นคนอารมณ์ดียิ้มล่าเริงพาหลานเล่นอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังมารู้สึกมันเงียบอาทิตย์นี้รู้สึกเงียบแปลก
แล้วก็มีวินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับทุกผู้ชมครับเขาเคยรับส่งสินค้าให้กับครอบครัว ที่เกิดเหตุในวันนี้นี่ฮะ วินคันนี้นะครับ เขาก็มายืนดูเหตุการณ์เห็น ไหมเนี่ยเขา ปาดน้ำตาปาดน้ำมูกนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าโอ้โห ครออืม บครัวนี้เนี่ยความจริงเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยนะ แล้วเขาก็ ค่ะ
ส่งพวกสินค้าให้กับครอบครัวนี้อยู่ตลอดนะครับ พอรู้ว่าเกิดเหตุเนี่ยรีบมาดูเลย ก็อดเศร้าไปด้วยไม่ได้นะครับ
โดยบอกว่าตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย บ้านหลังนี้ไม่ได้ส่งของให้ใครมานานกว่าสองเดือนแล้วนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นธุรกิจหยุดชะงักหรือมีปัญหาเรื่องการส่งของออนไลน์หรือว่าอะไรยังไง
สาเหตุที่แน่ชัดทางวินจักรยานยนต์รับจ้างที่เขามาคอยรับส่งสินค้าให้กับบ้านนี้บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดจากอะไร
นี้อาจจะมีเรื่องปัญหาธุรกิจหรือไม่อย่างไร

ในครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า
เขาบอกว่าจ่าสิบ

อนุวัฒน์ก็ตามแต่เนี่ยนะฮะเขาก็

รู้แค่ว่าออกจากการรับราชการ

คือออกจากราชการมาทำธุรกิจส่วนตัว
ตรงนี้จนสามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้

แต่เมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย

เคยมาเปลยให้กับเพื่อนบ้านคนนี้

ซึ่งเป็นการรีไฟแนนซ์รอบที่สอง

บอกว่าต้องการเอาเงินมาหมุนธุรกิจ

โดยเฉพาะจากช่วงวิกฤตโควิด๑๙

แต่มาไม่ทันเพราะว่าศพถูกส่งไปโรงพยาบาล

เพื่อนชื่อว่านายนรงโต๊ะงาม

นะคะ นายนรงเนี่ยบอกว่า

นะคะครับนายนรงบอกว่าไม่เชื่อว่า
จ่าสิบเอกอนุวัฒน์เนี่ยจะก่อเหตุ

เหล่าช่างที่สองรักษาพระองค์
ค่ายศรีโสธรจังหวัดฉะเชิงเศร้า

จ่าสิบเอกอนุวัฒน์บ่นให้ฟัง
เรื่องของงานรับเหมาก่อสร้าง
ที่ติดขัดปัญหาเรื่องของสภาพคล่อง

จ่าสิบเอกอนุวัฒน์โทรไปหานายนรงนะคะ
โทรไปยืมเงินสองแสนกว่าบาท

เขาก็ไม่มีเงินอะครับนี่นะคะ

ทีนี้เขาก็พยายามจะรวบรวมจากเพื่อนนะ
ตัวนายนรงบอกว่าถ้าเกิดตัวเขาคนเดียว

ก็ไปคุยกับเพื่อนรวบรวมเงินกันมา
ตั้งใจว่าจะให้ยืม
แต่บอกจ่าสิบเอกอนุวัฒน์ว่ารอก่อนได้ไหม

เดี๋ยวจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน

แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะมาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นซะก่อน
เตือนบอกว่ายังไงมีเงินมีทุนแค่สองสามล้านเนี่ยไปลงตรงนี้ยังไงขาดทุนแน่นอน

ที่โทรมามาสารภาพว่าอ่า

ไม่มีเงินจ่ายให้ลูกน้องประมาณนี้

ก็มาปรึกษาเรื่องเงินเรื่องทองประมาณเนี้ยครับให้ผมช่วยหาเงินหาทองให้ไอ้เอ็กซ์เป็นคนล่าเริงครับนิสัยดีเป็นคนใจเย็นมากไม่ไม่เคยหาเรื่องใคร ไม่ก่อความเดือดร้อนให้ใครแม้กระทั่งเพื่อนในรุ่นก็ไม่เคย แต่ ก็แล้วแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่คนนะเพราะว่าอยู่อยู่ก็ถ้าจะทำแบบเนี้ยผมว่าต้องต้องอยู่ที่ว่า
กองพิสูจน์หลักฐานจะพิสูจน์หลักฐานมาออกมาในรูปแบบไหนก็ต้องดู
ก่อนแต่ส่วนตัวของผมผมว่าเอ็กซ์ไม่ไม่น่าจะทำ ทีมข่าวก็เลยถามนายณรงค์นะคะ
ว่าเอ๊ะจากสภาพศพจากจุดที่พบศพในบ้านเนี่ย
คาดว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นลักษณะไหนยังไง
ลำดับเหตุการณ์ดูหน่อยได้ไหม คือตำรวจยังไม่ได้ยืนยันนะคะ
ว่าใครเป็นคนก่อเหตุนะคะแต่ว่าจ่าสิบเอกอนุวัฒน์เนี่ย
ปืนอยู่ใกล้ตัวมากที่สุดก็คาดว่าเป็นคนก่อเหตุ
แต่นายนรงบอกว่าก็ถ้าดูจากแผนผังว่าจุดที่พบศพตรงไหนยังไง
เนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็ยิงตัวตาย
ท่านผู้ชมครับเรื่องทางคดีความนะครับคือมูลเหตุก็ส่วนหนึ่งนะ
ที่ต้องไปไล่สอบสวนขยายผล ส่วนเรื่องของการก่อเหตุลักษณะพฤติกรรมต่าง
บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับเราถามทางตำรวจมานะครับ
พันตำรวจเอกสุนันท์อ้นหนองปรงผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด
นี่นะฮะท่านบอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบว่า
ปืนที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่ใกล้จ่าสิบเอกอนุวัฒน์มากที่สุด
แต่ยังไม่ยืนยันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ก่อเหตุกันแน่หรือว่าลำดับเหตุการณ์จะเป็นยังไง
ปืนกระบอกนี้นะฮะ ตกอยู่ใกล้จ่าสิบเอกอนุวัฒน์มากที่สุดนะครับในที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ตำรวจยังไม่ยืนยันนะฮะเรื่องลำดับเหตุการณ์หรือว่าการก่อเหตุว่าจะเป็นยังไงกันแน่
ตำรวจตอนนี้ตั้งสมมติฐานเบื้องต้นเอาไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่สามารถสรุปเหตุการณ์ได้
ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อนเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบ้านด้วยนะฮะ
ตอนนี้ชุดสืบสวนของตำรวจเนี่ยเก็บเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วเพื่อไปตรวจสอบนะครับ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อันนี้ก็ต้องเอามาประกอบกันนะครับ
ขณะเดียวกันต้องติดตามญาติญาติของผู้ตายซึ่งพื้นเพอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
มาสอบถามเรื่องมูลเหตุแรงจูงใจในการก่อเหตุด้วย
เนื่องจากในบ้านเนี่ยตรวจค้นอย่างละเอียดแล้วนะครับ ไม่มีจดหมายลาตายอะไรเลยนะฮะ
ไม่มีร่องรอยการเขียนทิ้งไว้การบอกกล่าวอะไรเลยไม่มีเลยนะฮะ
ไม่มีร่องรอยของบุคคลอื่นที่จะเข้ามาในบ้านด้วย
ประตูหน้าต่างบ้านทั้งหมดถูกล็อกจากด้านในทั้งหมดด้วยนะฮะ
นี่คือข้อมูลพื้นฐานจากที่เกิดเหตุในเบื้องต้นนะเช้าวันนี้นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรเวชการวัฒนาสุริกุลภูมิกับการสอนอทุ่งครุ
เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุนะครับ บอกว่าลำดับเหตุการณ์การเสียชีวิตของคนในครอบครัวนี้เนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดห้าคนเนี่ย ยังไม่สามารถระบุอย่างชัดเจนได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่
เนื่องจากแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ หนึ่งคือไม่มีพยานนะฮะ
ในบ้านเนี่ยเขามีกันอยู่ห้าคนเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ
ไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะแต่ว่าชุดสืบสวนของนครบาลแปด
หรือจากคอมพิวเตอร์หรือจากอะไรยังไงหรือจากมือถืออะไรพวกนี้
อาจจะต้องไปขยายผลดูว่า ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจะเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
จะมีการบันทึกอะไรไว้บ้างหรือเปล่านะครับ
สามนะฮะก็คือเรื่องของคราบเขม่าวดินปืนในตัวผู้ตายทั้งหมดนะครับ
เรื่องนี้ต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ
หลังจากนั้นนะครับฝ่ายสืบสวนก็ต้องมาจำลองเหตุการณ์ด้วย
เรื่องของวิถีกระสุนนะครับเรื่องของศพแต่ละศพอยู่จุดไหนอะไรยังไง
แล้วค่อยเอามารวบรวมกันแล้วก็ประมวลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันน่าจะเกิดจากอะไร
ส่วนคนก่อเหตุจะคือจ่าสิบเอกอนุวัฒน์ ที่เป็นลูกชายแล้วก็เป็นพ่อของบ้านหรือไม่เนี่ยนะฮะ
เป็นสามีด้วยเนี่ยนะ ตอนนี้ก็ยังสรุปไม่ได้นะครับตำรวจบอกนะครับ
แต่จากการสอบถามเพื่อนบ้านนะครับ ไปตรวจสอบตัวบ้านที่ล็อกจากข้างในหมด
ปืนที่ตกอยู่ใกล้ตัวจ่าสิบเอกอนุวัฒน์มากที่สุดตกอยู่ข้างลำตัวเลยเนี่ย
เบื้องต้นก็เลยเชื่อว่าจ่าสิบเอกอนุวัฒน์น่าจะเป็นคนก่อเหตุนี่แหละ
ด้วยปมเหตุมูลเหตุแห่งการก่อเหตุนะครับ
เพื่อนบ้านและคนใกล้ชิดบอกกับตำรวจค่อนข้างตรงกัน

เดี๋ยวพรุ่งนี้ชุดสืบสวน
จะประชุมความคืบหน้าทางคดีกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้คือเป็นเรื่องสลดแล้วก็เป็นเรื่องเศร้าจริงๆนะคะ

ทีมข่าวของเราก็ตามความคืบหน้าทางคดีตลอดทั้งวันเลยนะคะ

จากระเบียงชั้นสองที่เปิดทิ้งไว้
เพื่อนบ้านก็คุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เด็กก็วิ่งเล่นกัน
แต่ปัญหาก็คือน้องคินจัง

นี่คือภาพของค่ำวันนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ค่ะนางพิจิตราทองน้อยเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านหลังเกิดเหตุค่ะ

เขาก็คุยกับทีมข่าวของเรายังกลัวอยู่
แล้วก็ตกใจแล้วก็คุยไปน้ำตาไหลไป
เล่าให้ฟังว่าช่วงเช้ามืดอะค่ะ

ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดมาก

เนี่ยเล่าไปน้ำตาไหลไปแบบนี้ พอเช้ามา ออกมาดูที่ข้างบ้าน มากับเพื่อนบ้านที่อยู่ ครับ
บ้านตรงกันข้ามกัน อ้าวเห็น ประตูกระจกหน้าบ้านของบ้านหลังเกิดเหตุเปิดอยู่
มีประตูมุ้งลวดปิดเอาไว้

เห็นร่างของนางอรสานอนอยู่นะคะ
เขาไม่รู้ว่าทำไมมานอนอยู่ตรงนั้น

ตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบ
สามีของนางพิจิตราก็มาช่วยกดกริ่งเรียก

นางอรสาที่เธอเห็นว่านอนอยู่เนี่ยนะ
เริ่มสังเกตว่าคงไม่ใช่นอนอยู่เฉยแล้วล่ะ

โอ้โหโอ้โหเธอตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ
บอกว่าทั้งกลัวทั้งตกใจทั้งสงสารครอบครัวนี้
คือความรู้สึกมันผสมปนเปย์กันไปหมดไม่รู้จะอธิบายยังไง
เพราะรู้จักกันสนิทกันคุยกันทุกวันแล้วบ้านติดกัน

ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านยังไง
เพราะบ้านอยู่ติดกันกับบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ

จะอยู่ต่อก็โอ้โหไม่รู้ความรู้สึกมันจะยังไงล่ะ

แต่เธอก็ หวังว่าดวงวิญญาณทั้งห้า ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็คงไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ

พอดังปั้งที่สามได้ยินเสียงผู้หญิงอะ
ครั้งแล้วก็มีดังต่อเนื่องมาอีก
คือไม่ต่ำกว่าห้านัดคุณแต่เสียงมันมาจากบ้านพ่อน้องคินนะอะไรอย่างเงี้ย ฟังดิมีขอความช่วยเหลือไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างก็เงียบแล้วก็มีบ้านนี้ บ้านนี้เขาก็จะ
คนถามพี่อ้อพี่อ้อเสียงอะไรก็เลยบอกว่าเสียงปืนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อะทุกอย่างก็ทุกอย่างมันเงียบแล้ว
เหมือนตรงนี้เหมือนมีรอยเลือดเลย

เราก็เลยกดโทรศัพท์เรียกหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
เขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก
เขาเป็นคนดีมากจริงเขาเป็นคนดีมาก
ทั้งครอบครัวค่ะเรามีอะไรเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน

มันบอกไม่ถูกขอให้ไปในทางที่ดีเนอะ
แล้วก็อย่ามารบกวนกันต่างคนต่างอยู่นะ
แล้วก็คือเราบอกตรงว่าเรากลัวมาก
เราเครียดเราหลายอย่างก็คือให้เขาไปอยู่กับสิ่งที่ดี
ในสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้ว
นี่คือเพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ติดกันเลยค่ะกับหลังที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชุดสืบสวนจะประชุมความคืบหน้าคดีอีกครั้งนะครับ